ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่จะลงสนามนัดแรกในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก สองพันยี่สิบสอง โซนเอเชีย วันพฤหัสที่ ห้า กันยายนที่จะถึงนี้นะครับ
เวลา สิบเก้านาฬิกาไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดให้ชมถึงบ้าน เราจะลงสนามนัดแรกพบกับเวียดนามนะครับ
ก่อนจะถึงแมตช์สำคัญแมตช์นี้ เราจะพาไปย้อนชมว่าแมตช์แห่งความทรงจำระหว่างไทยกับเวียดนามในอดีตนั้นมีอะไรบ้าง ติดตามจากรายงานครับ

เพราะทุกเกมถือว่าเป็นเกมแห่งศักดิ์ศรี
ที่ต่อกรกันมายาวนานกว่าสองทศวรรษ
จุดเริ่มต้นของแมทในความทรงจำนั้น
เกิดขึ้นในการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่สิบ
ที่จังหวัดเชียงใหม่ในรอบชิงเหรียญทอง
ในยุคที่มีซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
ตะวันศรีปาน รวมไปถึงเนติพงศ์ศรีทองอิน
ช่วยกันพาทีมชาติไทยเอาชนะเวียดนาม
ในรอบชิงชนะเลิศไปสี่ประตูต่อศูนย์

และเนติพงศรีทองอินช่วยกันทำคนละสองประตูในเกมนั้น
ซึ่งยังเป็นเกมแห่งความทรงจำของแฟนบอลไทยมาจนถึงในทุกวันนี้
อย่างไรก็ตามสถิติการพบกันหลังจากนั้นของทีมชาติไทยกับเวียดนาม
ทีมชาติไทยมักจะทำผลงานได้ดีกว่า
แต่จุดเปลี่ยนที่ทำให้ทีมชาติเวียดนามไม่เคยกลัวทีมชาติไทยอีกต่อไป
นั่นคือในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน สองพัน
โดยในรอบชิงชนะเลิศเกมแรก
ทีมชาติเวียดนามสามารถบุกมาเอาชนะทีมชาติไทยได้เป็นครั้งแรก
ที่ราชมังคลากีฬาสถาน

เวียดนามจะเปิดบ้านเสมอกับทีมชาติไทยไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง
จนสามารถครองเจ้าอาเซียนได้สำเร็จเป็นครั้งแรก
และนั่นทำให้ทีมชาติเวียดนามเชื่อว่า
ชาติของเขาไม่ได้เป็นรองทีมชาติไทยแต่อย่างใด

การเจอกันระหว่างทีมชาติไทยกับเวียดนาม

ทีมชาติไทยสามารถกลับมาทำผลงานได้ดีอีกครั้ง
โดยเฉพาะในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเมื่อ สี่ ปีที่แล้ว

ส่งผลให้เวียดนามตกรอบไปอย่างเจ็บช้ำ
เก็บความชอกช้ำมาจนถึงทุกวันนี้

ทีมชาติเวียดนามมีพัฒนาการที่ดีขึ้น
การเจอกันครั้งล่าสุดในการแข่งขันฟุตบอล
ทีมชาติไทยต้องพลาดท่าแพ้เวียดนามศูนย์ประตูต่อหนึ่ง

การเจอกันในวันที่ ห้า กันยายนนี้
พวกเขามีดีพอที่จะบุกมาเก็บชัยชนะ
และไม่ว่าผลการแข่งขันจะออกมาเป็นอย่างไร

ของแฟนบอลทั้งสองทีมอย่างแน่นอน
เกริกชัยคุณโทข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน